ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่าเขาถูกตีที่หัวเขาถูกลวงไป
ถูกตีที่หัวแล้วคนร้ายเอาเงินไปด้วย
โอ้โหชาวบ้านก็ให้การช่วยเหลือสิคะแจ้งความให้
ตำรวจก็มาและหน้าเนี่ยเลือดอาบเลยนะคะหูฉีกอีก
กู้ภัยก็ต้องมามาทำแผล
ตำรวจซักไปซักมากู้ภัยคุยไปคุยมา
มันเป็นเรื่องโอละพ่อแต่โอละพ่อแบบไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ดูอาการของพี่เขาสิคะเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ

เขาเป็นคนขับรถสามล้อเครื่องอายุสี่สิบเก้าปี
สภาพที่กู้ภัยมาเห็นแล้วต้องรีบประถมพยาบาล
เพราะหัวแตกใบหูฉีกเลือดอาบหน้าเลยค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเอามานั่งอยู่ท้ายรถตู้เนี่ยนะคะ

ก็สังเกตเห็นเหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้มีอาการมึนเมา
ตำรวจก็มาสอบสวนตอนแรกให้การว่าถูกคนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคน
มาว่าจ้างให้ขับรถสามล้อไปส่งเขาระบุเหตุเขาระบุจุดเลยนะ
บอกให้ไปส่งซอยศรีแก้วในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้คุณตำรวจครับ
เขาใช้ของแข็งทุบหัวผมหลายครั้งผมหมดสติไปเลย
ตื่นออกมาอีกทีตบกระเป๋าเอ้าเงินหายไปหกร้อยบาท
ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านที่รู้จักกัน
และชาวบ้านก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้นี่คือเรื่องที่เขาเล่าก่อนนะคะ
ตำรวจก็มาถึงสิมันเป็นคดีนี่มีผู้ร้ายเกิดขึ้นในเทศบาลเมืองอุดรธานีไม่ได้
ต้องจัดการ ถามไปถามมาเพราะตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อนะคะ
คำให้การมีพิรุธเหมือนกันอ้าวคุยไปคุยมาสอบไปสอบมา
นายสมภพผู้ชายคนนี้หน้าเริ่มถอดสี
สุดท้ายค่ะเปลี่ยนเรื่องเลยยอมรับสารภาพแบบเสียงอ่อย
เสียงอ่อยคือเสียงเบาเนี่ยนะคะไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
บอกว่าตำรวจครับ ผมสารภาพแบบนี้แล้วกัน
ผมแอบไปลักลอบคบหาผู้หญิงคนหนึ่งสองปีแล้ว
แล้วผัวเขาจับได้ครับมันกลายเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน
ก็เลยนัดเคลียร์กันแต่ตกลงกันไม่ได้ค่ะ
ก่อนที่นายสมภพผู้ชายคนนี้จะถูกผัวของผู้หญิงที่เขาไปติดพันธุ์
ใช้ท่อนไม้ตีจนหัวแตกเลือดอาบหน้าแล้วเขาก็วิ่งหนีไปค่ะ
ขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนั้นแหละที่เขาไปติดพันธุ์ขี่หนีออกมา
แล้วก็ไปเจอกับประชาชนชาวบ้านอยู่แถวนั้นก็กุเรื่อง
ให้ชาวบ้านโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้ว่าตัวเองถูกผู้โดยสารจี้ชิงทรัพย์
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีพอรู้ความจริงว่าเป็นเรื่องรักสามเศร้า
เอางี้ละกันคุณสมภพ อีกสองคนอยู่ไหนตำรวจไปเชิญตัวมาให้นะคะ
ทีนี้พูดคุยกันต่อหน้าตำรวจก็คือพนักงานสอบสวนทั้งสามคน
นายสมภพรับค่ะรับว่าจะเลิกพฤติกรรมผิดศิลธรรมแบบนี้
และไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกันตำรวจก็เลยว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
โกหกยังไงก็ไปไม่รอดค่ะ
คุณผู้ชมก่อนที่จะเล่าข่าวต่อไปนี้เนี่ยดิฉันอ่านสคริปต์แล้ว